แล้วนะครับแล้วก็นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว สาม จุด

ทำให้วันนี้ต้องคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนตามจุดอื่นอีกครั้ง
ขณะที่การสืบสวนของตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
ว่าผู้ต้องหาก่อเหตุเพียงลำพัง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ได้ควบคุมตัวนายวัฒนาภูมิเรศ
ออกจากสถานีตำรวจนครบาลพญาไทตั้งแต่เช้า
เพื่อนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตามจุดต่างๆที่ยังเหลืออยู่
ซึ่งปฏิบัติการในการชี้จุดดังกล่าวมีด้วยกัน สิบเอ็ด จุด
อาทิบริเวณลานจอดรถของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
แห่งประเทศไทยหรือกฟภ.
ซึ่งเป็นจุดที่นายวัฒนานำรถยนต์มาจอดทิ้งไว้
ก่อนจะขี่รถจักรยานนำระเบิดไป๊บอมที่ประกอบเสร็จแล้ว
ใส่ถุงพลาสติกไปวางที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ร้านค้าที่นายวัฒนาซื้ออุปกรณ์มาสำหรับประกอบระเบิด
บริเวณที่หน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิม

รวมไปถึงจุดที่นายวัฒนาเคยก่อเหตุวางระเบิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วย
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการสอบสวน
ว่าสามารถดำเนินการแล้วเสร็จไปร้อยละเจ็ดสิบ
และยังต้องขยายผลเพื่อหาความชัดเจน
แต่โดยส่วนตัวเชื่อว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาร่วมการกระทำผิดด้วย มันมีพาดพิงเยอะฮะ แต่มันก็คืบหน้านะฮะแต่ยืนยันว่าไปได้แค่เจ็ดสิบยังไม่ร้อยฮะยังห่างไกลความจริงอีกเยอะ มีหลักฐานหรือคำให้การพาดพิงไปถึงไหมฮะ มีพาดพิงตั้งเยอะแยะฮะแต่มันยังฟังไม่ได้
ถึงให้แค่เจ็ดสิบ ซึ่งสอดคล้องกับความคิดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ส่วนวันพรุ่งนี้ตำรวจจะควบคุมตัวนายวัฒนา
ฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน

เนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีเกี่ยวข้องกับความมั่นคง
และอยู่ในความสนใจของประชาชน
ประกอบกับหากปล่อยตัวผู้ต้องหา
อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน